คือตอนนี้ต้องเรียกว่าหน้าน้ำถูกไหมคะ
หลายพื้นที่ก็ลงพื้นที่ไปเอาตะข่ายดักปลานะคะ
ลบบุรีเนี่ยต้องบอกว่าคุณลุงท่านนี้อายุหกสิบสี่ปีเคราะห์ร้ายมาก
ท่านก็ลงพื้นที่เหมือนกันค่ะไปในคลองส่งน้ำครับ
โยนตะข่ายดักปลาไว้แต่ปรากฏว่าน่าจะพลาด
ตอนที่ไปเก็บปลาขึ้นมาเนี่ยไอ้ตะข่ายดักปลาเนี่ยมันไปพันขา
แล้วคุณลุงจมน้ำเสียชีวิตไม่มีใครเห็นเลย
ตะข่ายตัวนี้ยังมีปลาติดอยู่สองตัวนะคะ
แล้วเดี๋ยวที่ศพก็จะเห็นว่าที่ใส่ปลาคล้องอยู่ที่คอของคุณลุง
นี่อันนี้มีปลาอยู่ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะคะ
คุณลุงเคราะห์ร้ายรายนี้ชื่อว่าคุณลุงหลองทองนาคท่านอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
ตรงนี้เป็นคลองส่องน้ำอยู่ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลหลุมขาว
อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะคาดว่าไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง
ไปตรวจสอบสภาพร่างกายนี่ตำรวจไปตรวจสอบนะคะ
ไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
ก็ต้องไปถามคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ลูกเขยผู้เสียชีวิตบอกว่าเป็นคนพบศพคนแรก
เล่าบอกว่าพ่อตาออกจากบ้านมาลงตะข่ายดักปลาตั้งแต่ช่วงเช้า
ของ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมก่อนที่จะออกมา
อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนเที่ยงจะมาเก็บตะข่ายดักปลา
แต่เอ๊ะหายไปนานเหลือเกินนะคะ
กระทั่งเย็นแล้วพ่อตาก็ยังไม่กลับบ้าน
สุดท้ายลูกเขยตัดสินใจออกไปตามหานะคะ
ไปเจอตรงนี้ตรงจุดเกิดเหตุไปพบรองเท้าถุงย่าม
วางอยู่ริมคลองพยายามตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับเลยนะคะ
ตัดสินใจสาวตะข่ายสาวตะข่ายที่พ่อเนี่ยเป็นพ่อตานะคะ
ดักไว้ในคลองคลองลึกประมาณเมตรครึ่ง
ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้นนะคะ
ตาข่ายเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้นลักษณะคือเหมือนติดของหนักค่ะ
ก็เลยตัดสินใจลงไปข้างล่างไปเจอร่างพ่อตานะคะ
อยู่ที่ก้นคลองมีตาข่ายพันอยู่ที่ขาแน่นเลยค่ะ
ตัดสินใจนำร่างพ่อตาขึ้นมาจากน้ำ

เจ้าหน้าที่เองคาดว่าระหว่างที่ลงไปเก็บปลาเนี่ย
คือคุณลุงหลองเนี่ยอาจจะขาไปพันกับตะข่าย

ทำให้คุณตาหรือว่าคุณลุงเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์เนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเหมือนอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะว่าคลองนี้มันกลืนชีวิตคนมาแล้วหลายต่อหลายคนนะคะ
คุณลุงหลองไม่ใช่ศพแรกนะคะสำหรับคลองตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้บางรายก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะเอาเลขอายุของคุณลุงหลอง

บางคนก็บอกว่าเอ๊ะตะข่ายที่คุณลุงหลองเนี่ย
วางไว้ตักปลาเนี่ยคือติดปลาอยู่สองตัว
แล้วก็ที่ใส่ปลามีปลาอีกสี่ตัวก็เลยเตรียมจะเอาเลขแปดสองสี่หรือแปดสี่สองเนี่ย
ไปเสี่ยงโชค ไปเสี่ยงโชค นะคะ แต่ว่าญาติเองบอกว่าอืมไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่ถึงกระนั้นก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งศพไปพิสูจน์ชนสูตรตามขั้นตอน อื ม ครับ
ของกฎหมายต่อไปก่อนที่จะส่งศพให้ญาติ

ใช่ต้องระวังคือไอ้ข่ายดักปลาเวลามันพันทีเนี่ย
กว่าจะแก้ได้มันยิ่งแก้ยิ่งยุ่งเลยนะ
ต้องพกมีดพกกันไกลอะไรไปตัดด้วยนะครับ